การนี้กันต่อเนื่องเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ดี
จับตาดูรถกระบะสีแดงคันนี้ดีนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏ
รถกระบะสีแดงคันนี้ไปขับรถพุ่งชนรถของคู่กรณี
แล้วไม่ได้พุ่งชนแค่ครั้งเดียวนะคะหลายครั้งด้วยคุณผู้ชมค่ะ

เอาไม่ได้

ใช่แล้วคือตอนถอยเราเข้าใจว่าเขาจะถอยเพื่อตั้งหลักแล้วออกไปหรือหักหลบหรืออะไรอย่างนี้

ผู้หญิงในรถเธอก็ตกใจออกไม่ได้ออกไม่ได้นะ
ผู้ชายก็บอกออกไม่ได้คือพยายามจะออกแต่ก็ออกไม่ได้เพราะว่าพุ่งชนฝั่งที่เขานั่งอยู่นะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดจากอะไรแต่แน่ๆแหละใครเจอคลิปนี้ก็ต้องตกใจนะคะ
คุณผู้ชมคลิปนี้เจ้าของรถกระบะสีขาวเนี่ยนะคะคนที่ถูกชนเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้
ขณะถูกรถของคู่กรณีเป็นรถกระบะสีแดง
พุ่งชนแล้วชนอีกชนที่ประตูฝั่งคนขับ
ก่อนที่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถข้างคนขับ
เธอร้องด้วยความตกใจนะคะ
จากนั้นรถกระบะสีแดงถอยออกไป

ถอยออกไปตั้งหลักแล้วพุ่งมาชนอีกนะคะ
ตรงตำแหน่งเดิมเลยคุณผู้ชม
ขณะที่ผู้หญิงนั่งอยู่ในรถเธอกลัวค่ะ

คนขับที่เป็นผู้ชายบอกว่าออกจากรถในเวลานี้ไม่ได้
รถคันแดงคันนี้ก็พุ่งชนเป็นครั้งที่สามแล้วก็ครั้งที่สี่ตามมาคุณผู้ชมครับ
เอาล่ะเหตุการณ์นี้ทำเอาชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เห็นก็ตกอกตกใจ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ตกใจเหมือนกัน

พร้อมข้อความบอกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา
เขาผิดอะไรกฎหมายบ้านเมืองมีไม่ใช่ขับพุ่งชน
ผมทำงานกับผ่อนทองและเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
แต่ไปเก็บเงินโดนทำแบบนี้ครับพี่ช่วยผมหน่อยครับ
เอาล่ะฟังจากข้อความที่โพสต์เอาไว้
น่าจะเกิดจากการถูกทวงเงินค่าผ่อนทองหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วลูกหนี้นะคะซึ่งเป็นรถคันแดงคันนี้

ไม่จ่ายแล้วไงอะแล้วมาขับรถชนอย่างนี้เหรอ

เอาล่ะเดี๋ยวเรากำลังติดตามความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้นะคะ
ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวถ้าได้ความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ